อันนี้หน่อยเจ้าหน้าที่อบตซึ่งก็รับราชการเนี่ยบอกว่า
โอ้โหนี่พวกผมนะรับราชการทำงานเพื่อประชาชน
แต่ฉะไหนคราวนี้เปลี่ยนหน้าที่ผมเป็นรับใช้นาย
บ้านนายมีงานบุญพวกผมต้องไปเช็ดเก้าอี้เช็ดโต๊ะทำความสะอาด
เตรียมจัดงาน ต้องไปยกของยกโต๊ะต่าง
อย่างนี้เปลี่ยนอาชีพผมไหมเป็นรับใช้นายแทนรับราชการดีไหม
คุณผู้ชมเรื่องนี้เจ้าหน้าที่อบตในสมุทรประการ
ก็เลยนำคลิปหลักฐานมาร้องเรียนต่อสื่ออย่างเรานะฮะ
นี่ฮะเอ๊ฉันมาทำ
อะไรที่นี่ นะฮะเป็นคลิปจะเห็นได้ว่ามีคนจำนวนมากกำลัง
เช็ดเก้าอี้ทำความสะอาดจัดเก้าอี้จัดโต๊ะของเทศบาล
สถานที่แห่งหนึ่งและยังมีคลิปที่เห็นรถของทางราชการ
ขนของมายังสถานที่แห่งนี้นะครับคลิปคลิปนี้ทีมข่าวของเรา
ได้รับมาจากชายคนหนึ่งชื่อว่านายปลานะฮะนามสมมุตินะ
ซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการนำคลิปแล้วก็หลักฐานทั้งหมดเนี่ย
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าได้รับคำสั่งจากนายแล้วฮะ
นายก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา
ให้พนักงานเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยมาขนของ
โดยใช้รถของอบตและยังมีคำสั่งให้กางเต็นท์

ทำความสะอาดเก็บกวาดโต๊ะเก้าอี้
เตรียมจัดงานทำบุญบ้าน

ถือว่าเป็นส่วนตัวไหมล่ะเป็นงานส่วนตัวไหม

วันนี้ในวันที่สิบห้าและสิบหกมิถุนายน
ซึ่งถือว่าเป็นเวลาราชการ

ก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา

หลังจากนั้นรู้สึกว่าสิ่งที่ถูกสั่งให้ทำมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
กลัวว่าในวันข้างหน้าหากนายกอบตคนนี้ถูกดำเนินคดี
พวกผมเนี่ยพวกฉันจะต้องถูกดำเนินคดีติดร่างแหไปด้วย
ก็เลยเข้ามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าพวกเราไม่ได้อยากจะไปแล้วนะ
แต่เป็นการเหมือนนายใช้
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปยังนายกอบตคนดังกล่าวนะฮะ
อันนี้อยากนะอยากให้ท่านนายกอบตคนนี้ได้ชี้แจงเหมือนกัน
แต่ว่าติดประชุมอยู่แล้วก็ขอชี้แจงบ่ายวันนี้คุณ
ขณะที่ด้านของประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลานะฮะ
ก็คือประหลัดพระสินภูแสนก็ชี้แจงบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ย
เป็นคลิปงานทำบุญครอบครูพ่อแก่
ซึ่งเป็นประเพณีของตำบลบางปลาคุณ
ถ้าเป็นของตำบลแล้วก็มีประชาชนมาร่วมงาน

ก็คือถือเป็นงานชุมชนอะไรอย่างนี้หรอ นะ
ซึ่งนายกอบตก็ถือว่าเป็นชาวบางปลาคนหนึ่ง
แล้วอบตบางปลาก็มีหน้าที่ในการ

เรื่องจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ในงานพิธีต่างอยู่แล้ว

เออ ก็ คนละ ทางคนละ เกมกับทาง ฝั่งของ พนักงานเขานะให้ วิจารณ์ หรือว่า คนที่ ไม่คุ้นเคยกับสน ว่าท่าน เป็นคน

ในเมื่อ เราจะไปทานข้าวนะครับไปยืนทานก็ไม่สะดวก

ก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ช่วยกัน

ก็ประเด็นก็มีอยู่แค่แค่นี้นะครับ

ก็เป็นเรื่องปกติครับคือเราอยู่ในท้องถิ่น
กับเรื่องของการบริการพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องธรรมดาครับ

คนอื่นที่ทำบุญงานบวชงานแต่งนะครับ
หรือว่าขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ถ้ามีการร้องขอมาเราก็ไปให้บริการอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอนายกอบตบางปลาเขาชี้แจงอีกทีนะครับ
แล้วก็ต้องมาเปิดระเบียบท้องถิ่นกันหน่อย

ถ้าเกิดว่าจะให้พนักงานไปทำ

ไม่งั้นมันจะไม่กลายเป็นความเข้าใจผิด
เพราะว่าอย่างนี้พนักงานก็เข้าใจว่าเป็นงานส่วนตัว
ผมต้องไปใช้แรงงานผมต้องไปช่วยทำแบบนี้
ใช้เราเราก็ต้องไปอะไรอย่างนี้นะฮะ